คุณผู้ชมจากแหกศาลมาสู่แหกคุกกันหน่อยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคติดต่อหรืออะไรนะคะ
ล่าสุดเมื่อสักประมาณหนึ่งทุ่มคืนที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์
คนร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดแหกคุกโรงพักนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ
แล้วก็ตอนนี้สามารถหนีไปได้ที่สำคัญนี่
คุณผู้ชมดูภาพนะ ไปทำร้ายดาบตำรวจ
ซึ่งเป็นคนที่ดูแลอยู่ณตอนนั้นนะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพักพนัฐนิคม
ขออภัยค่ะโรงพักนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เมื่อสักประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ขณะที่ดาบตำรวจนายนี้ชื่อว่าดาบตำรวจสำรวยเฉียบแหลม
เป็นสิบเวรเขาเข้าเวรอยู่คนเดียวมีผู้ต้องขังตอนนั้นอยู่ในคุกเนี่ย
คนด้วยกันเป็นผู้ต้องขังชายคดียาเสพติดสองคน
ชื่อว่านายปริญญาเป็นชายไทยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นคนไทยเหมือนกันชื่อว่านายเรวัต
ชสารอายุสามสิบสามปีส่วนมีผู้ต้องหาหญิงอีกคนหนึ่งนะคะ
ระหว่างที่นายเรวัตเนี่ยตอนนั้น เห็น สิบเวรอยู่คนเดียวก็เลยบอกว่าหิวข้าว
ขอได้ไหมขอให้เมียที่มาเฝ้าออกไปซื้อข้าวกล่องให้หน่อย
ดาบตำรวจสำรวยแกก็ใจดีค่ะให้เมียออกไปซื้อข้าว
พอเมียกลับมาปุ๊บตั้งใจจะไขกุญแจเปิดห้องขัง
เพื่อให้เมียเอาข้าวกล่องเข้าไปให้ผู้ต้องหา
จู่นายปริญญาแล้วก็นายเรวัตก็ผลักประตูออกมาค่ะ

แล้วก็ผู้ต้องหาไปบีบคอดับตำรวจนายนี้

หลังจากนั้นก็หนีขึ้นไป
หนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เมียนายเรวัตเตรียมไว้ให้
แล้วก็หลบหนีไปอ้าวเมียเมียมีส่วนรู้เห็นแน่นอนนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจโรงพักนิคมพัฒนากำลังเร่งไล่ล่า
ทั้งสองคนนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาได้
ทั้งสองคนโดนจับกลุ่มในคดีครอบครองยาไอซ์
ช่วงดึกของวันที่ห้ารอยต่อของวันที่หก
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงนะคะที่เขาอยู่เนี่ย
เขาไม่ได้หนีออกมาด้วยนะสองคนนี้เท่านั้นที่หนีออกมาด้วย
คุณผู้ชมใครพบเห็นนะคะสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งห้า
หรือที่โรงพักนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คนแรกเป็นผู้ต้องหาชื่อว่านายปริญญาคนที่สองคือนายเรวัตค่ะ ครับ